ตำรวจนครบาลสองจับ สาม คนร้ายที่ตระเวนชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อในเขตพื้นที่บางเขน คันนายาวแล้วก็สายไหมต่อเนื่องกันถึง ห้า ครั้ง
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แล้วนะครับ
ผู้ต้องหาสารภาพว่ามักจะก่อเหตุในช่วงก่อนรุ่งส
เนื่องจากว่าเป็นเวลาที่ตำรวจสับเปลี่ยนกำลัง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดวินาทีที่นายสุชาวศรีนุ่น

ขณะก่อเหตุทำร้ายร่างกายพนักงาน
และชิงทรัพย์ภายในร้านสะดวกซื้อ
เหตุเกิดขึ้นบริเวณปากซอยสุขาพิบาลห้าแยกห้าสิบเจ็ดย่านสายไหม

ที่ตำรวจนำไปขอสารอนุมัติหมายจับ
ในข้อหาร่วมกันชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน

จะติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้
พร้อมของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุรวม สิบแปด รายการ

วกแก๊ปสีดำมิดปลายแหลม
และเสื้อผ้าที่ใช้ในการชิงทรัพย์
ตำรวจเฝ้าติดตามพฤติกรรมของคนร้ายกลุ่มนี้

ในพื้นที่ตำรวจนครบานบางเขน

ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา

จะเลือกก่อเหตุในร้านสะดวกซื้อ
ที่ตั้งอยู่ในที่เปรียวและปลอดคน

เนื่องจากเป็นช่วงเวลาที่ตำรวจสายตรวจ

และทรัพย์สินที่ได้จะนำมาแบ่งกัน

เพื่อใช้ในการข่มขู่เท่านั้น อันนี้คือเครื่องเครื่องดูดฝุ่นนะฮะมาดัดแปลงสภาพให้มีลักษณะคล้าย ปืน เมื่อไปถึงก็จะจี้พนักงาน

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ปักใจเชื่อว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้

เสียหายให้เข้าดูตัวผู้ต้องหา
พร้อมกำชับให้ตำรวจแต่ละโรงพัก

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน